วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ แต่มีสีสันการเมืองนิดนึงค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวสังเกตว่า
ท่านนายกรัฐมนตรีทรงผมเปลี่ยนไป จากเดิมแสกซ้ายเปลี่ยนเป็นแสกขวา
สังเกตขนาดนั้นเลยเหรอ นักข่าวสังเกตไหมแต่นายกรัฐมนตรีบอกว่า
เปลี่ยนแสกเป็นสัปดาห์แล้ว เป็นสัปดาห์แล้วทำไมเพิ่งสังเกตเห็นกัน เอาเป็นสัปดาห์แล้วเหรอ
ทำไม นี่ค่ะ คุณ ไม่สนใจเลยเหรอทำไมเพิ่งเห็น น้องไม่สนใจลุงเลย
คุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะนักข่าวของเรานะคะก็เป็นนักข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะคะ
ก็เลยถามท่านนายกบอกว่าท่านนายกเปลี่ยนแสกผมใหม่อะ
เปรียบเทียบภาพให้ดูนะคะ จากเดิมแสกซ้ายเปลี่ยนมาเป็นแสกขวา ครับ
คุณสิริวัลก็เลยถามไปว่าท่านถือเคล็ดอะไรหรือเปล่า อืม
มันเกี่ยวกับศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าหรือเปล่า
ท่านนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
นายกคะ ไอ้เปลี่ยนแสกผมนี่คุณจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชินเหรอคะ
มันแบกซ้ายมาตั้งนานแล้วมันขวาพวกผมมันน้อยตรงนี้

นี่ค่ะครับ

ก็ถามละเอียดเลยนะคะ ใช้น้ำมันใส่ผมอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นสีสันนะคะสีสันการเมืองเพราะว่านักข่าวก็ประจำธรรมเนียบ
รัฐบาลก็เจอท่าน นายก รัฐมนตรีอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะใช่ ครับ
ก็เลยเปลี่ยนแสกนะคะ ก็นักข่าวก็ถามอีกนะ ถามว่า
อยากให้ดูหนุ่มเหมือนนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า
ที่มีการออกมาต่อยมวยโชว์ความฟิตอะไรอย่างนี้ในโลกโซเชียลแบบนี้
ค่ะ ไม่มีคลิปเมื่อไม่กี่วันก่อน ในโลกโซเชียลนะคะ
นี่อย่างนี้นะคะท่านนายกจะตอบว่ายังไงลองฟังไหมคะ
ท่านนายกบอกว่าอย่าเอ่ยชื่อได้ไหมเขาไม่ได้อยู่ในประเทศประมาณนี้นะคะ
อืม คือเรื่องของของการ แสกผมของของผู้หญิงผมไม่แน่ใจนะ
ของผู้ชายเนี่ยบางทีช่างผมก็แนะนำว่าต้องเปลี่ยนแสกบ้าง
ไม่งั้นมันจะแหว่งไป เรื่องของไรผมโคนผมอะไรพวกนี้
เปลี่ยนฉันก็เปลี่ยนก็แบบไม่งั้นก็ไม่ได้อะผมไปหมด
ทางขวางได้ไหมเราทางขวางบ้างได้ไหม